เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ทางกอรมนที่สมุทรปราการเนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งติดโควิด แล้วถูกสามีทำร้ายร่างกายไล่ออกจากบ้าน
นี่ฮะเธอต้องมานั่งอยู่ตรงนี้หอบเสื้อผ้าเนี่ยมานั่งอยู่ริมถนน
แถวใกล้ใกล้ทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้าศรีนครินที่สุขุมวิทย์นี่นะฮะ
ถนนสุขุมวิทย์แต่ว่าอยู่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
คือในที่เกิดเหตุผู้หญิงคนนี้เนี่ยนั่งอยู่ที่ฟุตบาทนะฮะ
มีกระเป๋าเสื้อผ้าวางอยู่ข้างตัวด้วยนะครับอายุยี่สิบสี่ปีนะ
ถามไปถามมาเนี่ยเธอนั่งร้องไห้อยู่นะครับก็ตรวจสอบประวัติหาเชื้อโควิดอะไรเรียบร้อย
พบว่าอยู่ในระบบของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเมื่อ หก กรกฎาคม
ผลออกมาติดเชื้อเก้ากรกฎาคมนะครับ ทีนี้ แม่เนี่ยเขาทราบข่าวเขามาเนี่ย
เขาก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยไปอยู่บ้านแฟน อยู่ที่ซอยวัดในสองวิหารห่างจากบ้านเนี่ย ค่ะ
อย่างหนักในพื้นที่เนี่ยที่ตะบนปากน้ำลูกสาวก็ไปตรวจหาเชื้อ
ลักษณะการตรวจเชิงลุกก็พบว่าติดเชื้อนะครับ
ผลออกมาเก้ากรกฎาคมลูกสาวก็กักตัวอยู่ที่บ้านแฟน
ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกับกักตัว
แล้วก็รอตรงรอเตียงอะไรก็ว่ากันไป
จนกระทั่งเมื่อวันก่อนลูกสาวเนี่ยโทรมาบอกว่าอาการมันหนักขึ้น

ก็เลยบอกลูกว่าอยู่บ้านไม่ไหวแล้วมั้ง
สงสัยต้องแบบเร่งหาเตียงแล้วไปหาหมอดีกว่า
ก็เลยแจ้งไปหมอเขาก็มาเห็นว่าอาการหนักแล้ว
ต้องไปโรงพยาบาลแล้วกักตัวรักษาที่บ้านไม่ได้แล้ว

ปรากฏว่าอันนี้แม่ของฝ่ายหญิงเขาอ้างนะ
บอกว่าทางฝั่งบ้านแฟนเนี่ย เขาไม่ให้หมอเข้าบ้าน
แล้วไล่ลูกสาวออกจากบ้านด้วยเพราะเห็นว่าอาการหนัก
ก็เลยมานั่งอยู่ริมฟุตบาทเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านแม่เหมือนกัน

เขาเป็นตั้งแต่เมื่อวานเขาบอกท้องเสีย

พอรู้แล้วก็ไล่ตีมาผัวน่ะ

แฟนของวัดนายตามหลักก็กักตัวอยู่ที่นู่น

ลูกบอกเจ็บหน้าอกก็เลยให้คุณหมอไปดูใช่ไหมคะ เพราะคุณ อ่า
ไปเนี่ยทางนู้นเขาไล่หมดเลยแล้วผัวเขาก็ทืบไล่ออกมาด้วย

ผัวเป็นทหารหนีทหารมา นี่ฮะ
คือพอเขาได้รับแจ้งการทหารของ
กอรมน ที่สมุทรปราการเนี่ยก็มาช่วย
ทางเทศบาลทางกู้ภัยก็มาช่วย
ตรวจสอบพบว่าอาการของผู้หญิงคนนี้
อาการค่อนข้างหนักเลยนะครับอาการรุนแรงนะฮะ
ถ้าปล่อยไว้เนี่ยอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้
นะฮะก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ฮะ
คือคุณแม่บอกแฟนพอรู้ว่าเป็นอาการหนักเนี่ย
ออกให้ออกจากบ้านเลย ไม่ให้หมอเข้าบ้านด้วย
เจ้าหน้าที่บอกแถวนั้นก็เป็นพื้นที่ชุมชนคนเยอะด้วยนะคะ
เขาก็กังวลการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้าด้วยก็ไปช่วยเหลือแล้ว